พูดถึงเรื่องของการสูบน้ำนะคะการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ
มาจากหลายหน่วยงานล่าสุดมาจากจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นส่งขบวนรถพร้อมอุปกรณ์กู้ภัย
เป็นรถสูบน้ำระยะไกลรวมทั้งกำลังพลเดินทางมาสมทบ
ช่วยเหลือการค้นหา สิบสาม ชีวิต
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยนายสุเทพมณีโชธผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหกขอนแก่น
ร่วมกันทำพิธีปล่อยขบวนรถพร้อมอุปกรณ์กู้ภัย ยี่สิบสาม ชุด

เดินทางทั้งหมดนี่ไปสมทบช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการค้นหาหมาหมูป่าอาคาเดมี่นะคะ
คนภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนระดมกำลังกันออกค้นหาอย่างเต็มที่
ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็อากาศต่อเนื่อง
วันเต็มพอดีแล้วผ่านไปสามนาที
ก็คือ ห้า วัน สาม นาทีกับอีก ยี่สิบห้า วินาที
นายสมศักดิ์จันตระกูลบอกว่า
ชาวขอนแก่นทุกคนส่งกำลังใจส่งแรงใจและเอาใจช่วย
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในการปฏิบัติภารกิจติดตามค้นหา
อยากให้ให้พบโดยเร็วและภาวนาให้ทุกคนนั้นปลอดภัย
แม้ว่าการค้นหาเข้าสู่วันที่ห้าแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานก็ยังไม่ลดละความพยายามค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตหกนะครับ
จังหวัดขอนแก่น ที่ได้ นำความปรารถนาดีนะครับ
โดยการส่งเจ้าหน้าที่จากศูนย์นะครับ
เป็นตัวแทนของชาวภาคอีสานและชาวจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ไปมีส่วนร่วมในการที่จะช่วย ดูแลลูกหลานของพวกเราที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็จะไปเสริมเติมเต็มนะครับ
ในการที่จะไปปฏิบัติภารกิจในการกู้ ภัยครั้งนี้ นะครับ

ก็ฝากความปรารถนาดีไปถึงพี่น้องชาวเชียงรายด้วย
แล้วก็หวังว่ากำลังพลของเราจะไปเติมเต็ม
หรือเป็นส่วนประกอบในส่วนหนึ่งในการที่จะให้คณะชุดค้นหานั้นได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น

บอกว่าแม้ว่าจะอยู่คนละภาคและห่างไกลกันด้วยระยะทาง
แต่เชื่อว่าชาวจังหวัดขอนแก่นและทุกคนยังรอฟังข่าวดีอย่างต่อเนื่อง
และเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเสมอค่ะ